ท่านผู้ชมครับมีเหตุขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งในครอบครัวแล้วที่สุดก็ถึงขั้นฆ่ากันตาย นะเราก็ไม่รู้ว่าเวลาที่คนเราจะโมโหถึงขีดสุด สักครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วฆ่ากันตายเนี่ยมันจะโมโหขนาดไหนนะเอาเป็นว่าครอบครัวเนี่ยมันไปถึงขั้นนั้นนะครับเป็น พี่เขยที่ฟัค่ะ ค่ะ นน้องเมีย จนตายนะฮะเหตุการณ์นี้
นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจสภพระพรมได้รับแจ้งเหตุมีคนทะเลาะกันแล้วก็ถึงขั้นฟันกันจนเสียชีวิตนะฮะในบ้านพักหลังหนึ่งในซอยครูแรมถนนชนประทานเขื่อนหกหมู่หนึ่งตำบลนาสารอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชสองทุ่มเมื่อคืนนี้ฮะ เจ้าหน้าที่ก็ไปที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ในสวนยางเนี่ยนะ พบว่ามีศพที่อยู่ใน
บ้านคือนายโสธรศรีอุฤทธิ์อายุสี่สิบสี่ปีนะครับนอนฟุบกับพื้นจมกองเลือดอยู่นะฮะใส่กางเกงยีนตัวเดียวนะครับไม่สวมเสื้อมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดพระเข้าที่กลางศีรษะ เป็นแผลชะกันเลยแล้วก็แผ่นหลังเนี่ยที่หลังนี่หลายสิบแผลนะครับ
ส่วนคนที่เป็นคนฟันเขาตายเนี่ยนะเป็นพี่เขยของผู้ตาย ชื่อนายสุริยามิลา หลังก่อเหตุหลบหนีไปพร้อมกับภรรยาที่เป็นพี่สาวผู้ตายชื่อนางสายทิพย์มิลาทั้งคู่อายุห้าสิบปีนะฮะหนีไปทั้งคู่เลย ทีมข่าวไทยรัฐทค่ะีวี ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ จำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นข้อมูล

ก็อาจจะมีการดื่มสุรงสุราอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีอาการมึนเมากันเป็นเหตุให้นายโสธรผู้ตายเข้าไปคุยกับพี่สาวก็คือนางสายทิพย์ แล้วมีปากเสียงกันซึ่งมีปากเสียงกันแบบนี้บ่อยครั้ง ค่ะ
ปมที่ทะเลาะกันก็คือเดิมเนี่ยมีข่าวว่าเป็นการขัดแย้งเกี่ยวกับมรดกที่ดิน แต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ดินนะครับ เป็นปัญหาเดิมๆที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำซึ่งมันมีหลายอย่าง
นายโสธรก็เป็นห่วงแม่ที่อยู่บ้านใกล้ๆกับนางสายทิพย์แต่ที่ผ่านมานางสายทิพย์ไม่ค่อยดูแลเรื่องการหาอาหารหาข้าวปลาอาหารให้กินหายาให้แม่กินโดยมักให้แม่ทำด้วยตัวเองปล่อยให้แม่อยู่ลำพัง
ตำรวจบอกว่าส่วนมากทะเลาะกันเรื่องนี้เรื่องพี่สาวไม่ดูแลแม่ แต่นางสายทิพย์ โมโหฮะเมื่อคืนตัดสินใจโทรเรียกนายสุริยะสามีนายสุริยะมาถึงบ้าน ก็เลยทีนี้มีปากเสียงจากสองคนเป็นสามคนเลย แล้วทีนี้ทะเลาะกันรุนแรงขึ้น จนนายสุริยะที่เป็นพี่เขยของผู้ตาย ไปคว้ามีดพระที่วางอยู่หลังบ้านแล้วก็ฟันเข้าที่บริเวณแผ่นหลังกับ
จนนายโสธรเนี่ย นั่งฟุบลงไปกองกับพื้น แล้วก็เสียชีวิตเลย ค่ะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปที่บ้านเกิดเหตุบ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่แต่ในบ้านยังมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ค่ะ ชาวบ้านในชุมชนก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าหลังเกิดเหตุนายสุริยะกับนางสายทิพย์พาแม่ออกไปอยู่ที่อื่น คือหลังเกิดเหครับตุก็ไปกันเลย
ก่อนตำรวจก่อนกู้ภัยจะไปถึงที่จุดเกิดเหตุ นางวันดีศรีอุริศภรรยาของนายยโสธรผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ติดต่อขอรับศพสามีจากโรงพยาบาลพระพรหมนำศพไปตั้งสวดพระอภิธรรมที่บ้านในตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกามีกำหนดสวดพระอภิธรรมเจ็ดคืนนำร่างไปชาปนกิจที่วัดสำอืม นักใหม่ นางวันดียอมรับกับทีมข่าวว่าคืนวันก่อนเกิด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

หลังเกิดเหตุจนมาถึงตอนนี้ค่ะ ตัวพี่สาวของนายโสธร ยังไม่สามารถยังไม่ติดต่อมาเลยอะ
แล้วไม่มีท่าทีว่าจะติดต่อมาไหว้ศพน้องหรือมางานศพหรืออะไรเลย

พี่ที่มันโทรหาแฟนเห็นว่าแฟนอยู่ไหนอ่านไหนก็ไม่รู้ โทรหาแฟน ก็คือเป็นจังหวะที่พี่เขาจะกลับบ้านอยู่แล้วด้วยใช่ไหม ค่ะแต่ไม่รู้ว่าออกมาทางไหนกันว่ามาฟันเลย ห่วงแม่อยากจะให้ทางพี่ทิพย์ช่วยดูแลแม่ประมาณนี้ ค่ะ ส่วนมากจะไปยันจะรบกันเรื่องปนั้นเลย ค่ะอยู่คนเดียว เพราะว่าแม่อยู่คนเดียว
ภรรยาผู้ตายยังบอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ

แต่ก็จะไม่ยอมให้คดีเงียบนะครับ
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในสถานหนัก
เพราะเธอที่เป็นภรรยาของผู้ตายเนี่ยถือว่าเป็นผู้สูญเสีย
ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป
หลังจากนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอาชีพอะไร
เพื่อเลี้ยงดูลูกชายสองคนซึ่งตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัยกับประถมศึกษา
ชุดสืบสวนสพพระพรมเปิดเผยข้อมูลว่าตอนนี้ได้เรียกพยานบุคคลมาสอบไปแล้วประมาณห้าคนนะครับ
ก็มีข้อมูลเพียงพอต่อการติดตามจับกลุ่มตัวนายสุริยะ
ที่เป็นพี่เขยผู้ตายที่เป็นคนก่อเหตุแต่ว่าหนีไปกับภรรยาด้วยนะ
ชุดสืบสวนก็กำลังระดมออกออกไล่ล่าคนร้ายนะครับ
คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเชื่อว่าอีกไม่นานจะจับได้นะครับ
ส่วนสาเหตุนั้น มาจากเรื่องความขัดแย้งระหว่างผู้ตายกับพี่สาวที่สะสมมานาน
ผู้ตายมักมาหาเรื่องทะเลาะกับพี่สาวที่บ้านอยู่เป็นประจำ
แต่คราวนี้สามีของพี่สาวก็คือพี่เขยทนไม่ไหวก็เลยเอามีดพระมาฟันจนเสียชีวิต